แล้วเนี่ย แล้วฝังลงไปเลยไหมคะคุณ ไม่ได้ฝังของผมครับ เอาเอาเอาเก็บไว้ก่อน คุณจะรีบไหมคุณชนะ ยังไม่รีบยังไม่รีบ
เพราะว่าการขุดครั้งนี้คุณผู้ชมจะนำมาซึ่งรายได้ให้เราได้รวย
ยิ่งขุดยิ่งมันยิ่งกินก็ยิ่งมันด้วยอะค่ะ
พาไปเลยคุณผู้ชมอุปกรณ์สำคัญของเราต้องมีเสียมนะจ๊ะ
ในการขุดขุดขุดลงไปแบบนี้
ขุดแล้วถ้าขุดถูกหลุมถูกบ่อถูกรูเราก็จะเจอแมงมันนั่นเองคุณผู้ชม

หลายคนอาจจะแบบว่าอยากจะกินขึ้นมาทันที
ตอนนี้นะที่ท่าวังทองอำเภอเมืองพยาว

ชาวบ้านในพื้นที่ก็จะเริ่มออกหา
เต้งแมงมันหรือไข่แมงมันค่ะ
เป็นอาหารยอดนิยมของชาวเหนือ
เป็นอาหารสุดโปรดก็ว่าได้
เขาเชื่อกันว่าทานแล้วสุขภาพร่างกายจะแข็งแรง
โอ้โหคุณนิวนาวขุดลงไปไม่ใช่ตื้นนะครับ
ลึก โอ้นี่เจอแล้วนี่เจอแล้ว ลึกนะคะกว่าจะเจอ เจอแล้ว นี่ไงคุณค่ะขาวๆเนี่ยค่ะ

เออเนี่ยค่ะเป็นชื่อเรียกของไข่มดดินแล้วแบบเนี่ยค่ะ
ขาวนวลเป้งใหญ่แบบนี้แหละนะ
เขาขายกันทีราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ สองพัน บาท
โหกิโลกรัมละ สองพัน บาท
ใช่ที่มันราคาสูงแบบนี้เพราะว่ามันเป็นอาหารตามฤดูกาล
หากินได้เฉพาะแค่ช่วงมกราคมช่วงต้นปีแบบนี้เท่านั้น
โอ้โฮ ครับ เออแล้วคุณชนะมันไม่ใช่ว่าจะขุดมั่วๆไง มันต้องมีความชำนาญด้วย
ใช้แรงใช้ความรู้ใช้ภูมิปัญญาขุดลงไปแบบนี้กว่าเมตรหนึ่งกว่าจะได้มาเนี่ย
คือไม่ใช่คุณผู้ชมดูอย่างนี้แล้วไปดูหลังบ้าน ไปดูหลังบ้านแล้วเริ่มขุดเจาะเลยไม่มีนะครับ ขุดเลย
ไม่มีค่ะ มันต้องตามพื้นที่
ใช่ถูกค่ะเราก็ไปถามไงถามชาวบ้านก็คือคุณสิริชัยคำดี
พี่เขาเนี่ยทำอาชีพหาแมงมันเนี่ยมาหลายปีแล้วนะคะซึ่งการจะหาไข่แมงมันหรือเต้งแมงมันได้
ต้องสังเกตดินเหมือนกันสังเกตรูที่มันอาศัยอยู่นะคะว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร
พอเห็นแล้วเนี่ยนะรู้พิกัดของมันแล้วก็ต้องขุดเข้าไปลึกแบบนี้
แล้วก็พอเจอเหมือนเจอขุมทรัพย์เหมือนเจอทอง

แล้วก็ตักออกมาแบบนี้ค่ะ

มันขายเป็นกิโลกรัมละสองพันคิดดู
คือที่มาของคำว่าทรัพย์ในดินอย่างแท้จริง
แน่นอนเลยนะคะแล้วพี่เขาเนี่ยอาศัยความชำนาญนะ
วันวันหนึ่งสามารถหาได้ หนึ่งถึงสาม หลุมต่อวัน
นับแล้วก็หลายกิโลนะคุณ

ก็ต้องเอามาล้างมาร่อน
ทำความสะอาดดินออกใช่กับผ้าขาวบางนะคะ

ให้ไข่มันแยกออกมาเป็นสัตว์เป็นส่วน
มีทั้งแบบตัวเป้งมันนะคะกับไข่เล็กของมันก็มากันด้วย

ถ้าแบ่งขายก็จะแบ่งถ้วยเล็กถ้วยตวง
ก็พอซื้อหากันได้สบายอยู่
โดยเฉพาะช่วงนี้แหละเขาเอาไปทำอาหารกินกันอเด็ดอร่อยมากมาย
ไว้ทำอะไรล่ะหลากหลายมากมายนะคะคุณ

เอาไปทอดก็ได้ทอดกรอบ
เอาไปแกงเอาไปทำเป็นห่อหมกเอาไปทำเป็นจ่อม
แล้วก็โอ้ยแล้วแต่สารพัดคุณจะไปทำอะไร
แล้วแต่ความพึงพอใจของคุณเลย

นี่ค่ะคุณกินแล้วโอ้โหดีต่อสุขภาพ
โปรตีนสูงแล้วก็สะอาดนะเห็นว่าอยู่ในดินแบบนี้
มันไม่ได้มากินพวกอะไรที่มันมีสารเคมงเคมีนะคะคุณ
ได้โปรตีนล้วนอร่อยดีต่อสุขภาพ
แล้วก็ยังเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีให้กับชาวบ้านในจังหวัดพยาวกัน
แบบอย่างเป็นกรอบเป็นกรรมเลยทีเดียวนะจ๊ะเอามาฝากกันนะ
ใครอยากจะไปเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาพวกนี้
จริงแล้วก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะ
ถ้าหากว่าเราไปเที่ยวหรือเราไปพื้นที่จังหวัดไหนเนี่ย
แล้วไปคุยกับชาวบ้านเขาเขาทำมาหากินอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นความรู้สำหรับตัวเราก็ได้ด้วยเหมือนกัน
สำหรับไข่มดดินนี่ก็มีเป็นบางช่วงไง
เพราะว่าเป็นฤดูของเขาไม่ได้มีตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นรายได้เสริมในช่วงฤดูหนึ่งของชาวบ้านในพื้นที่
แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่รู้วิธีการขุดวิธีการหา
วิธีการที่จะเอามาทำความสะอาดด้วยถูกไหม
แต่ว่าเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านหลากหลายที่
จริงแล้วไข่มดดินไข่แมงมัน
ก็มีอีกในหลายจังหวัดที่เรานำเสนอกันไปบ่อยนะ

ส่วนใหญ่คนจะรู้จักแต่ไข่มดแดง
ใช่ไหมคะสอยแย่แย่อยู่งี้ต้องไปสอยต้นมะม่วง
แต่อันนี้เนี่ยขุดก็มีเหมือนกัน
หลากหลายเมนูนะลองทานดูอร่อยดีมัน
เขาถึงเรียกไข่แมงมันเพราะมันมันจริง